วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจกันนะครับ
ที่จังหวัดเลยมีอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกกระสอบขี้ไก่ขึ้นเขา
แล้วก็เกิดเหตุยางล้อหลังระเบิดนะครับ
ทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคงประตูรถ
ทับศีรษะคนที่นั่งข้างคนขับจนได้รับบาดเจ็บ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยสว่างประทีปเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุก
ที่จะนำไปใช้ในแปลงเกษตร พลิกตะแคงอยู่บริเวณทางขึ้นเขา ถนนสายปากหมันบ้านแก่งม่วง ตำบลปากหมันอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้ประตูรถด้านซ้ายพังเสียหาย ล้อหลังซ้ายระเบิด นางบุษบาสารมโนอายุ สามสิบเก้า ปี ภริยาคนขับได้รับบาดเจ็บ ถูกประตูรถทับศีรษะ กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนำออกมาส่งโรงพยาบาล ตำรวจสอบ

ตรวจสอบภายในรถมีผู้บาดเจ็บสามคน
คือนายเสริมศักดิ์การุณอายุ เจ็ดสิบห้า ปี อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
อีกสองคนคือภรรยาของนายเสริมศักดิ์และผู้ติดตาม กู้ภัยช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรี
ก่อนเกิดเหตุนายเสริมศักดิ์ขับรถจากบ้านที่อำเภอแกลงพร้อมกับภรรยาและคนติดตาม
เพื่อไปซื้อพันธุเรียนที่จังหวัดจันทบุรี
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุจู่รถเสียหลักพุ่งตกร่องกลางถนน
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วคาดว่าน่าจะเกิดจากอาการหลับใน
เพราะไม่พบร่องรอยการเหยียบเบรกก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ปิดท้ายที่จังหวัดอ่างทองเกิดเหตุรถตักทับคนงานเสียชีวิต
ภายในโรงงานรับซื้อเศษแก้วและเศษเหล็ก
ในพื้นที่ตะบนจรเข้ร้องอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
โดยที่กองเศษแก้วพบรถตักขนาดใหญ่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่
ใกล้กันพบนางวิลัยลักษณ์ดวงแก้วอายุห้าสิบสี่ปีคนงาน
นอนเสียชีวิตอยู่ในสภาพศพมีแผลเป็นรอยยาวที่หน้าผาก
ช่วงขาถูกล้อรถทับเป็นรอยยุบ
ตำรวจสอบสวนนายสมพรเหมือนเพชรอายุ สี่สิบ ปี คนขับรถตักทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังดันเสร็จแก้วไปรวมกันที่กองใหญ่
โดยไม่เห็นว่านางวิลัยลักษณ์คนงานคัดแยกเศษแก้วเดินมาด้านหลังรถ

เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพชโยแจ้งข้อกล่าวหา
ขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
พร้อมกับประสานญาตินำศพผู้เสียชีวิต
บำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป